กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวแม่กุ้งจากจังหวัดกาลสิน
ที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

กุ้งต้องมาทำหน้าที่ก่อน

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่กุ้งมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องเนี่ยกุ้งต้องตอบก่อนเป็นคนแรก

แล้วมองไว้ด้วยนะฮะว่าสี่เรื่องที่เหลือเนี่ย
เอ๊สมาชิกของเราน่าจะตอบเรื่องนี้ได้

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
ที่หนึ่งตะไคร้เรื่องที่๒

วัดอุดมประชาราช เรื่องที่สี่

เรื่องที่ห้าจินตลาภูลาภ

ตอบในเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่อง

อีกหนึ่งอาชีพเหรอครับในครอบครัวของเรา

ตะไคร้ที่เราทำกับข้าวที่ปลูกเนี่ยนะ

จริงแล้วทำอาชีพตัดแล้วก็มัดตะไคร้ไปขายเนี่ย

ก็ประมาณนานนานมากแล้วค่ะ

แสดงว่าก็จะมีผักสวนครัวด้วย

มัดค่ะเป็นมัดเล็กอะค่ะสามมัดสิบ
เอาละเกี่ยวกับตะไคร้นะครับ

คืออาชีพของเรานี่แหละใกล้ตัวเรามากเลย
สมาธิดีเท่านั้นเองพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

กำหนึ่งจะมีทั้งหมดสิบต้นด้วยกันก็จะมัดหนังยางเสร็จ

อยากได้สิงหามาช่วยเหรอทำไมอย่างนั้นล่ะครับคุณกุ้งครับ
ขอเชิญคุณยายทูลครับมาเป็นผู้ช่วยจ้า
โหเชื่อเถอะลูกเก่งสักขนาดนี้แม่ต้องเซียนอยู่แล้วแหละใช่ไหมแม่
ฟังโจทย์และกติกาให้ดีเรามีละครั้งให้ด้วยหนึ่งใบ
เมื่อกำเสร็จตามที่เราได้แล้วเนี่ยนะครับต้องรีบไปตีละครั้งให้ดัง
ในข้อนี้ก็คือกำตะไคร้กำละสิบต้นถุงละหกกรัมทั้งหมดหกถุงภายในเวลาสามนาที
ทำตะไคร้ได้สิบกว่าปีแล้วค่ะ แล้วหนูออกจากบ้านตั้งแต่หกโมงเช้า
ไปนั่งมัดตะไคร้ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ แม่เร็วเร็วเลยเร็วช้า
ไม่ได้ต้องเร็วกว่านี้ ถุงละหกกรัมนะครับ
ถุงละหกกรัมนะฮะ หกถุงนะต้องเร็วนะครับ
เวลาจะเดินไปเรื่อยเรื่อยนะครับเดี๋ยวเราต้องตีราคา
ให้หยุดเวลาด้วยนะ กี่กรัมแล้วกุ้งพูดไปด้วยลูก
สองแล้วเร็วเร็วเร็วพ่วงช่วยกันทำก่อนใช่ครับ
นะฮะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกนะครับเอาละสี่ถุงแล้วครับ
เหลืออีกสองถุงเท่านั้น ใส่เลยนี่นี่นี่เร็ว
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว สอง สี่ เร็วเร็วเร็วเร็วหกนะฮะ
เร็วเหลืออีกถุงเดียวครับอีกถุงเดียวเท่านั้นนะฮะ สี่
ปุ้งใส่เลย ครบแล้วแม่แม่ใส่เลยใส่ถุงเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
แม่รอก่อนนะครับรอก่อนนะให้วางก่อน

มันเป็นยังไงไหวไหม ตื่นเต้นมาก

ไหวนะ ใส่ถุงมาแล้วนะครับ
ทั้งหมดหกถุงด้วยกันทำได้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับคุณ
ดีใจค่ะ หายไปเหนื่อยมาก

กุ้งทำได้สำเร็จนะครับ
ต้องไม่เกินสามนาที ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ ขอบคุณผู้ช่วยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ค่ะ ค่ะ
กุ้งจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ยายทูล แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ยายทูลขึ้นมาตอบครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง ค่ะ
คือเรื่องนักมวย เรื่องวัดอุดมประชาราช เรื่องบ้านของเรา เรื่องจินตลาภูลลาภ
วัดวัดอุดมประชาราษฎร์ค่ะ
ขอเชิญยายทูลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
วัดนี้อยู่ไกลจากบ้านเราไหมครับยาย

สาธุอนุโมทนาบุญนะยายนะ

เวลาไปวัดเนี่ยเดินเข้าประตูหน้าหรือว่าประตูทางด้านหลัง

ประตูด้านหน้าเนี่ยเป็นซุ้มสีแดงเหรอฮะ

ซุ้มประตูเนี่ยเขาก็จะมีระบุปีพศที่สร้างไม่เหมือนกันนะฮะ
ข้างหลังก็อีกพศหนึ่งข้างหน้าอีกพศหนึ่ง
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ที่ซุ้มประตูของวัดอุดมประชาราชซุ้มนี้ระบุว่าสร้างเมื่อปีพศใด

พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก
ตัวเลือกที่สามพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
วัดอุดมประชาราษฎร์ตั้งอยู่บ้านอาจารย์ จากบ้านไป ห้าร้อย เมตรค่ะ
เข้าจำศิลป์ที่วัดได้สามปีค่ะ
ขอเลือกคำตอบที่หนึ่งค่ะ

พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะยายนะ
แต่นี่ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตารังแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ตารังขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

เรื่องจินตลาภูลาภ
ขอเลือกบ้านของเราดีกว่าค่ะ
ขอเชิญตารางมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านของเราหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วจ๊ะ

ใครเป็นคนทำงานบ้านเยอะที่สุด

พอซักผ้าเสร็จแล้วต้องเกิดการรีดผ้าขึ้นแน่
แต่นี่ที่บ้านนี้มีที่ลองรีดอันหนึ่งสีฟ้า
เอาละเต้ไอ้เจ้าเวฟไอ้เจ้าเวฟยักหน้าด้วยนะแสดงว่าสังเกตมานะครับ
จ๋าคำถามอยู่ที่ที่ลองรีดผ้านี่แหละครับสมาธิดีดีนะฮะคุณตา ครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หูแมว บนที่รองรีดมีสีอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดง
ตัวเลือกที่สองสีเขียวตัวเลือกที่สามสีชมพู
ตัวเลือกที่สี่สีเหลือง
ผมทำงานนอกบ้าน แต่ในบ้านกุ้งกับแม่ทำ

ถ้าพร้อมแล้วตารางเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามสีชมพูครับ
โอ้ยน่ารักเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวสมาชิกในบ้านกำลังหันไปขำตากันใหญ่เลยครับ
เขาเอาใจช่วยตาอยู่นะตอนนี้
ตารังยังไม่หมดหน้าที่ตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

พี่เวฟตัดหน้าหนูซะแล้วเลยไม่ได้ขึ้นมาตอบเลย

ตาจะเลือกเรื่องไหนให้เวฟขึ้นมาตอบครับ
นักมวย ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องเวฟมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก

อ่าเวฟเป็นนักมวยนะครับ

เห็นบอกว่ามีนักมวยในดวงใจด้วยเหรอ?

เขาชกทีไรเขาแบบอึดอะครับ

ครับ ดูในยูทูปทุกวันเลยครับ
แต่นี่ปลื้มเขาขนาดนี้พอทราบประวัติพี่เขาบ้างไหม

เอาละสมาธิดี
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ยอดเหล็กเพชรเริ่มต้นชกมวยโดยใช้ชื่อว่าอะไร

หนึ่งน้องแน็ตสิทธิ์วัดแจ้
ตัวเลือกที่สองน้องแน็ตสิทธิ์สมิงขาว
ตัวเลือกที่สามน้องแน็ตสิทธิ์เมืองน้ำดำ
ตัวเลือกที่สี่น้องแน็ตสิทธิ์สุวรรณภูมิ
ผมชอบยอดเหล็กเพชรตั้งแต่ผมอยู่ป ห้า ครับ
ผมก็เอาเขาเป็นต้นแบบมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วน้องเวฟเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อหนึ่งครับ น้องแนทศิษย์วัดแจ้ครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งน้องแน็ตสิทธิ์วัดแจ้ครับ
ครบแล้วสี่ข้อมั่นใจแค่ไหน

เพราะฉะนั้นมาเอาใจช่วยกันนะครับ
ครอบครัวของแม่กุ้งจากกาลสินต้องการเงินทุนไป
เพื่อที่จะใช้หนี้เขาจะสามารถคว้าหนึ่งล้านบาทกลับไปได้สำเร็จหรือไม่

ช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ซุ้มประตูของวัดอุดมประชา
ลาดซุ้มนี้นะฮะระบุว่าสร้างเมื่อพศใด พศ.

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น